แล้วที่สำคัญเดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวดีๆ ของดีๆ มีอยู่ทั่วทิศทั่วถิ่นแดนไทยจริงๆค่ะ อา ค่ะ
จะพาไปที่นี่จังหวัดพิศนุโลกบ้านของผมเองที่บางกระทุ่มครับ
มีอะไรคะ อวดมาเลย ว้าวน้ำตาลสด แช่เย็นแบบนี้เปิดดื่มปุ๊บ ชื่นอกชื่นใจ ที่นี่เลยครับ โอ้โห
หมู่บ้านวัดหลวงตำบลนครป่าหมากอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกนะครับ
เป็นของกลุ่มวิสาหกิจชุมชนบ้านบึงลำครับ
ปัจจุบันเนี่ยก็มีสมาชิกกว่า ยี่สิบ คนนี่ดื่มโชว์ให้ดูชื่นอกชื่นใจ
ที่นี่ทุกครัวเรือนนะครับช่วยกันทำน้ำตาลมะพร้าวสด
ส่งขายสร้างรายได้เสริมให้แก่ครอบครัวเดือนละหมื่นบาทเลยทีเดียว
หนึ่งในสมาชิกกลุ่มสาธิตให้ดูวิธีการทำน้ำตาลมะพร้าวสด
โดยจะออกจากบ้านไปพร้อมกับกระบอกไม้ไผ่และมีดพระคู่ใจเลย
ไปยังสวนมะพร้าวน้ำหอมเพื่อทำการเก็บน้ำตาลสดก่อน
เมื่อได้น้ำตาลสดมาแล้วก็นำไปเคี่ยวที่เตาถ่าน
โดยใช้กิ่งและก้านใบเป็นเชื้อเพลิงน้ำตาลมะพร้าวสดนะครับ
แล้วก็ผลิตเป็นน้ำตาลแท้นี่แหละไม่ผสมน้ำตาลทรายนะ
มีความหวานแบบธรรมชาติของมะพร้าวสดแบบนี้
ถูกต้องครับที่สำคัญนะไม่แต่งกลิ่นไม่แต่งสีนะครับ
นี่คือสีของธรรมชาติอย่าง แท้จริงในอนาคตคุณลุงแล้วก็สมาชิกในกลุ่มนะครับ ดี มากเลย
ก็หวังว่าจะทำให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวด้วยของตำบลนครป่าหมาก
ก็จัดงานกินน้ำตาลมะพร้าวสดสำหรับผู้ที่สนใจ
แล้วก็อยากที่จะมาเรียนรู้ก็ไปกันได้นะครับ
หรือว่าจะสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแบบนี้
โทรไปสอบถามข้อมูลตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นให้นะครับ

ผู้ใหญ่สมพงศ์โอนชาวนารอรับสายอยู่แล้ว
ดีมากเลยนะคะ เอามาดื่มสดคลายร้อนแบบนี้
มันกระชุ่มกระชวยมีพลังดีเหลือเกินอ่านะฮะ